ลวดบัวคือส่วนประกอบในสถาปัตยกรรมไทยลักษณะเป็นเส้นหรือแถบยาว
ใช้ตกแต่งขอบระหว่างพื้นที่ต่างระดับหรือใช้ขั้นระหว่างฐานบัวคว่ำบัวหงาย
ลวดบัวมีความกว้างแล้วแต่ความเหมาะสมและอาจทำเป็นปูนปั้นรูปต่างๆหรือเป็นไม้สลักลาย
ซึ่งช่างทั่วไปมักเรียกว่าไม้มอบหรือไม้มอบบัว
คิ้วหรือคิ้วบัว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน